ตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบก็ผ่านมาสิบเอ็ดวันแล้วเนาะ
ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเมื่อวานนี้พบตรก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่ามีการควบคุมตัวเรียกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
รูปภัณฑ์เนี่ยคล้ายกับคนร้าย
และเขาใช้กระเป๋าเป้คล้ายกับคนร้าย
ไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะที่จังหวัดหนองคาย
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังที่พบตร.
และรองผบตรให้สัมภาษณ์สื่อก่อนค่ะ
ตำหนิรูปพรรณใกล้เคียงแค่นั้นเองนะครับ
ก็เชิญตัวมาเฉยไม่ได้จับกลุ่มไม่ได้อะไร
มาพูดคุยซักถามนะครับแต่ก็ยังไม่ทราบผลเหมือนกัน

คนร้ายลายนี้ มีพฤติกรรมที่โหดร้ายนะครับ
ผิดประเภท และให้เวลามาสิบวันแล้วเนี่ย
ยังที่สิบวันนะ ยังไม่สำนึก
แล้วเจอกันเขาจะหนีก็หนีไปไม่เป็นไร

ถือว่าเป็นการควงคู่กันแถลงนะฮะ
ของพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
แล้วก็รองพบตรคือพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยใช่
เมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ

รองผบตรก็ให้สัมภาษณ์ขึงขังเหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะแต่ว่าพบตรคือพลตำรวจเอกจากทิพย์เนี่ย
ก็อย่างที่บอกว่ามีผู้ติดตลกนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านก็เคยให้สัมภาษณ์
บอกว่าขอเวลาสองวันจะจับตัวคนร้ายได้

แต่รอบนี้เจ็ดวัน

พบตรบอกว่าล่าสุดทีมสืบสวน
ควบคุมตัวชายต้องสงสัยมีตำหนิรูปภัณฑ์คล้ายคนร้าย

ซึ่งตรวจพบกระเป๋าสะพายสีแดงเหมือนกับคนร้าย
โดยขณะนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นคนร้ายหรือไม่

และจุดที่พบเป็นพื้นที่เป้าหมายซึ่งสามารถใช้หลบหนีได้
ส่วนการตรวจสอบกล้องวงจรปิดกว่าพันตัว

ส่วนผลตรวจหัวกระสุนและปลอกกระสุน
ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เพราะอยู่ในสำนวนสืบสวน

ไม่เห็นพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

ซึ่งจริงแล้วพบตรตั้งให้เป็น

เห็นตั้งแต่ครั้งก่อนที่พบตรมาแถลง

ถอนตัวไปแล้วเหรอไม่ทำคดีนี้แล้วเหรอ

มีปัญหาอะไรกันอีกหรือเปล่านะฮะ

พลตำรวจเอกสุชาติไม่ได้ถอนตัวจากการทำคดี

ส่วนที่ไม่สามารถมาประชุมได้เมื่อวานี้
เนื่องจากติดธุระส่วนตัว

ทีนี้เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถาม

ผู้บังคับการตำรวจภูทรหนองคายด้วยนะคะ
อันนี้ข้ามเขตจากลบบุรีแล้วนะไปหนองคาย
ถูกต้องค่ะก็โทรศัพท์ไปสอบถามนี่แหละ
ซึ่งท่านก็บอกนะบอกว่าตำรวจในจังหวัดน้องคายเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนควบคุมตัวผู้ชายต้องสงสัย
ตามที่ท่านจักรทิพย์ให้ข่าว
ดังนั้นก็เลยไม่ทราบรายละเอียด

เป็นชุดที่ทำคดีชิงทองที่ลบบุรีของพบตร.
ดังนั้นเนี่ยคือพอมาถามตัวผู้การหนองคายเนี่ย

อาจจะต้องไปถามจากผบตรเอง ครับแล้วก็ถามได้จากชุดคลี่คลายคดีในคดีนี้โดยตรงนะฮะ ส่วนพลตำรวจตรีณัฐพลสุขรสรผู้บังคับการตำรวจภูธรลพ
ก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ

เพราะว่าเป็นคนละทีมกันก็ต้องรอเวลาสักระยะหนึ่งก่อน
ของวันที่ เก้า ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด วัน
แต่ก็แม้ว่าเราจะเห็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมากำกับลงมาติดตามด้วยตนเอง
แต่คดีนี้มันอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยความคืบหน้าอะไรออกมามากนัก
ทั้งเรื่องของเบาะแสเรื่องของการออกหมายจับ
ส่วนการแบ่งทีมทำคดีของพลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัย รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนหน้านี้
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยค่อนข้างพอใจกับภาพรวมของการสั่งงาน แล้วก็ผลการปฏิบัติงาน
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันก็ยังมีข้อมูลบางส่วนที่จะต้องเพิ่มเติม
เหมือนกับข้อมูลจากภาคประชาชนนี่แหละเพราะว่าประชาชนก็ให้ข้อมูลมาเยอะ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลไหนที่นำไปสู่ตัวคนร้ายได้
เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ท่านรองผบตรก็ ขึงขังนะ บอกว่าอะเนี่ยผ่านมาเนี่ยให้เวลาแล้วนะ อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ยังไม่ออกมามอบตัวอีกเนี่ยเดี๋ยวเจอดีแน่นอน
ครับก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวนะฮะ